นี่คือบรรยากาศการเตรียมตัวแล้วก็การเตรียมความพร้อมของกรุงเทพมหานครนะคะ
ไปดูต่างจังหวัดกันบ้างแน่นอนหลายคนเนี่ยเตรียมเดินทางออกไปพักผ่อนต่างจังหวัด
การจราจรหนาแน่นทุกปีนะคะช่วงส่งท้ายปีเก่าแบบนี้
เพราะฉะนั้นอย่างที่นครราชศรีมาเขาเร่งตีเส้นจราจรแล้วเพราะว่าต้องเปิดทาง
แล้วก็ตอนนี้มุ่งเน้นที่จะแก้ไขปัญหา สิบ เส้นทาง สิบ จุดรถติดหนาแน่นนะคะ
ส่วนตำรวจภูทรนครสวรรค์ก็เหมือนกันค่ะรถติดเป็นประจำปีนี้ก็ตั้งใจแก้ปัญหาให้ได้
เทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ทางตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์เขาเตรียมอย่างดีเลยนะคะ
สำหรับแผนรองรับการจราจรทั้งหมด ตลอดทั้งวันคาดว่าระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย
ประชาชนจะใช้เส้นทางผ่านเมืองจังหวัดนครสวรรค์เป็นจำนวนมาก
ก็น่าจะทำให้เกิดปัญหาด้านการจราจรละค่ะ
ให้ผู้สัญจรไปศึกษาเส้นทางนะและให้วางแผนการเดินทางมาให้ดีเลย
ถ้ามีความจำเป็นให้ใช้เส้นทางเลี่ยง
เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสองสองช่วงหลักกิโลเมตรที่สามร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ
อยู่ก่อนถึงเมืองนครสวรรค์สิบกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ย
สามารถเดินทางไปยังกำแพงเพชรหรือว่าพิษณุโลกได้เหมือนกันนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ทางหลวงกำแพงเพชรค่ะเขาก็คืนพื้นที่ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
สายนครสวรรค์ตากที่ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นของขวัญให้กับคนที่ใช้เส้นทางในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็เป็นไปตามนโยบายของกรมทางหลวงที่กำหนดให้ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เป็นปีแห่งการรณรงค์เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ อีกหนึ่งจุดที่การจราจรหนาแน่นแล้วก็คนใช้เป็นเส้นทางเยอะก็คือ
นครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่ทางหลวงเขาก็เลยเร่งตีเส้นจราจร
บริเวณทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง สีคิ้วชัยภูมิในอำเภอสีคิ้ว
หลังจากที่ก่อสร้างขยายผิวการจราจรจาก สอง ช่องทางเป็น สี่ ช่องทางพิเศษ
เพื่อเตรียมเปิดรองรับการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ นายวิเชียรจันทรโณทัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่าเส้นทางผ่านจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย
น่าจะมีปัญหารถติดแออัดหนาแน่นประมาณ สิบ จุด โดยเฉพาะที่ถนนมิตรภาพตรงนี้เจ้าประจำ
บริเวณลำตะคอง บริเวณทางต่างระดับสีคิ้ว บริเวณทางต่างระดับสามแยกปัก
ถนนบายพาสกิโลเมตรที่หนึ่งถึงสิบสาม ก็เลยเตรียมเปิดช่องทางพิเศษ
ตั้งใจว่าจะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้คล่องตัวมากที่สุดค่ะ ส่วนศรีสะเกษค่ะ
คุณผู้ชมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาปล่อยคาราวานเครื่องจักรกลออกปฏิบัติงานปรับปรุงซ่อมแซมถนน
ก็เป็นการเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวช่วงปีใหม่นะคะแล้วก็แก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเบื้องต้นก็คือในพื้นที่ ยี่สิบสอง อำเภอค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่กระบี่ค่ะ แขวงการทางจังหวัดกระบี่ก็เร่งซ่อมแซมไฟส่องสว่างตามถนนเส้นทางท่องเที่ยวแล้วก็เส้นทางสายหลัก โดยเฉพาะสายกระบี่อ่าวนางคลองม่วง
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดนะคะ ก็จะรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่
และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ มีตำรวจ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด นายค่ะ
ที่เขาพร้อมในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
และป้องปรามอาชญากรรมทุกประเภท
เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของประชาชนนั่นเองนะคะ